เป็นเรื่องดีอยู่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาดวงดีนะฮะ
ก็เอาพัดลมไปถวาย
ถวายหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าที่วัดไผ่แขกสุพรรณบุรี
ขณะที่นักเสี่ยงโชคก็พากันไปขอเลขนะครับแล้วก็เสี่ยงดวงกันในงวดนี้ฮะ
บรรยากาศในวัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกแห่งเมืองสุพรรณบุรีเนี่ย
แม้จะไม่คึกคักมากนักแต่ก็ไม่เงียบเหงา
เพราะว่ามีนักเสี่ยงโชคเนี่ยแวะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันตลอดทั้งวัน
คนดวงดีที่ได้โชคไปแล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนนะครับตามที่ขอพรไว้
อย่างชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยเอาพัดลมไปสองตัว
ไปถวายแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้านะครับ
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนเอาหมอนขวางหมอนขวางเป็นหมอนแบบไหนอะไอ้หมอนสามเหลี่ยมอะ
เขาเรียกหมอนขวางเอาไปแก้บนแม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋า
คือไปแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ทำเสียงอย่างนี้เลยเหรอ แม่จ๊ะแม่จ๋าไงในละคร
แม่จ๊ะแม่จ๋าขออีกสักงวดแม่จ๊ะแม่จ๋านะฮะ
หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าเมื่องวดที่ผ่านมา
แล้วไปกระซิบด้วยไปกระซิบนะฮะ
ขอพรที่หูรูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี

แล้วใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะครับ
คือเลขที่ได้เนี่ยก็แตกต่างกันไปตามจินตนาการ
แต่ใครตีไม่เป็นตีไม่เป็นก็บอกว่า
นี่เลยเขาเขียนแปะไว้ให้ดูเลยนะฮะ

คุณเห็นเป็นเลขอะไรก็เห็นเป็นเลขนั้นแหละนะครับ

กลัวอย่างอื่นยันมาให้เลย

ดูข่าวไทยรัฐกันนะจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋า